น่ารักคุณชนะเราสองคนมีข่าวที่ฉันเหมือนกวางคุณก็เหมือนนะ

เหมือนอะไรนะ กระบือ

ดูเขาแบบนี้ดูมันน่าจะเหมือนกวาง
ช่วงนี้คุณก็ดูเหมือนจริงเพราะว่าคุณมีเขา

อย่างนะครับทั้งควายทั้งกระบือเนี่ยนะครับอยู่ไม่ได้หรอก

มือเหมือนกัน ทั้งสองอย่างอะไรล่ะ
อยู่ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้
เหมือนเราสองคนขาดคุณผู้ชมไม่ได้จริง
ต้องนะจ๊ะเอาล่ะมาดูเรื่องราวกันหน่อย
วันนี้เรารวบรวมมานะครับสรุปทั้งยอดปีนี้เลยในปี สองพัน
สถานที่หนึ่งที่น่าสนใจที่เคยพาไปเที่ยวกัน
นั่นก็คือที่จังหวัดกำแพงเพชรที่นั่นมีอยู่ตลาดหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เป็นตลาดย้อนยุคโอ้โห ย้อนกลับไปกี่ปีดี
ย้อนกลับไปในช่วงโป๊ะโป้งชึ่งชึ่งโป๊ะโป้งชึ่ง
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างรวมไปถึงของกินอร่อยก็มีด้วยนะ
ไปติดตามกับคุณเอกชุมพรครับ
ตลอดกินตลอดเที่ยวกับเอกชุมพรนะครับ

ที่รวยที่สุดในประเทศไทยครับนั่นคือจังหวัดกำ
แพงเพชรนะครับขนาดกำแพงกำแพงเพชรเลยนะครับแซวกันเล่นนะครับ
วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
นั่งทำแมชชีนย้อนเวลากลับไปครับ
ก็จะพาไปตลาดแห่งหนึ่งครับ
ตลาดแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์

นะครับเพราะว่านอกจากจะขาย

แม่ขายเนี่ยยังนุ่งจงกระ
นแล้วก็ใส่ผ้าแถบนะครับเหมือนกับ
ว่าโอ้โหเราย้อนกลับไปในอดีตเลยนะครับเหมือนดู

เดี๋ยวไปสัมผัสบรรยากาศกันครับ
ตลาดของนครชุมของเรานะคะ

มีอาหารชาติภัณฑ์ต่าง
ที่มาอยู่ในตลาดของเรานะคะ

ซึ่งเราใช้ตลาดนครชุมเนี่ย

ได้ทำให้มีคนมาเที่ยว
ที่ตลาดนัดคอนชุมของเราเยอะนะคะ

ขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์

ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม

มาจากกรุงเทพเนี่ยวิ่งสายเอเชียมาพอถึงแยก
เลี้ยวขวาเข้ากำแพงเพชรเราไม่เข้านะครับ

แล้วก็จะเข้าไปที่นครชุมนะครับ

ตลาดย้อนยุคนครชุมนะครับ
ทั้งหมดก็คือเสน่ห์ย้อนยุค

ว่ากำแพงเพชรเมืองต้องห้ามพลาดครับ
อีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่แนะนำเลย

สามารถไปไหว้พระขอพรได้

แล้วก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

ไปกันที่จังหวัดน่านนะคะแต่ว่าเราสองคนไม่ได้ไปนะ
เพราะว่าคนคนนี้เขาพาไปอีกแล้ว

พระอุโบสถจตุรมุกอายุกว่า สี่ร้อย ปี
ความสวยงามทางสถาปัตยกรรมล้านนา
ของวัดภูมินที่มีแห่งเดียวในประเทศ

ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเที่ยวชมพุทธศิล

พร้อมไหว้พระขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

ตรงใจกลางประดิษฐานพระพุทธรูป

หันพระพักษ์ออกด้านประตูทั้งสี่ทิศ

ชวนกันประทับนั่งบนฐานชุกชี
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย

ก็จะพบกับพระพักษ์ของพระพุทธรูปทุกด้าน

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่านมากว่า หกร้อย ปี
ตามพงศวดารเมืองน่านกล่าวว่า

เพื่อบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ

เจดีพระธาตุธริปุญชัย

เดินทางขึ้นเขาไปวัดพระธาตุเขาน้อย

และเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน

คราวเดียวกันกับพระธาตุแช่แห้ง

เป็นเจดีก่ออิดถือปูนทั้งองค์

ภายในบรรจุพระเกษาธาตุ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

มองเห็นทิวทัศน์โดยรอบของตัวเมืองน่าน
ปัจจุบันบริเวณลานชมทิวทัศน์

มหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีน่าน

หรือหลวงพ่อพุทธเมตตาที่อยู่ในพระอุโบสถทรงล้านนาประยุกต์วัดภูเก็ตเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต และไปชมความสวยงามของนาข้าวสีเขียวบนพื้นที่นับพันไร่
ท่ามกลางเทือกเขาอุทยานแห่งชาติ

อย่างสวยงามและลงตัวที่นักท่องเที่ยว
พากันไปยืนชมบริเวณริมระเบียง

หันเข้าหาเทือกเขาด้านทิศตะวันออกพอดี

ไปวัดหนองแดงอายุกว่า สองร้อย ปี
ชมสถาปัตยกรรมของวิหารไทยลื้อ

ที่หาชมได้ยากเต็มทีในปัจจุบัน

อย่างพระธาตุแช่แห้งก็จะเป็นพระธาตุประจำปีเถาะ นะ
สำหรับคนเกิดปีเถาะก็จะเรื่องของสิริมงคล

ซึ่งเป็นวัดที่โบราณวัดพระธาตุแช่แห้ง

มหาโพนะครับอะไรพวกนี้ก็จะเป็น

อายุ ก็ไม่ใช่น้อยในแต่ละวัด

จังหวัดน่านเมืองที่เต็มไปด้วยความสวยงาม
สถาปัตยกรรมล้านนาแบบโบราณ
เป็นจังหวัดที่ร่ำรวยด้วยพุทธศิลป์
และมีพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมากมาย
และจังหวัดน่านก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
คนพื้นเมืองยังคงใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม
ยังคงอนุรักษ์โบราณสถาน
ที่อยู่ในพื้นที่ได้อย่างครบถ้วน
ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสการท่องเที่ยว
เหมือนกับหลายที่ในเมืองใหญ่ทางภาคเหนือ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าไปสัมผัสอากาศหนาว
ที่ว่ากำลังสบายในช่วงนี้นะ
ไปที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาหกชนเผ่านะครับ
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคนนี้นะครับ
คุณนันทพรธวระครับ

เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วเจ้า
ส่วนรุกชาติดอยช้างมูบหรือว่าสวนรุกชาติแม่ฟ้าหลวง
นับเป็นดอยที่สูงสุดบนแนวเทือกเขาดอยนางนอน
อากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี
ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์

นักท่องเที่ยวจะเพลิดเพลินกับสีสันของดอกไม้
ที่กำลังเบ่งบานรับอากาศหนาวตลอดสองข้างทางค่ะ
ไม่ไกลกันเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรม
อีกหนึ่งสถานที่สำคัญในการพัฒนา
และขยายองค์ความรู้ตามตำราแม่ฟ้าหลวง
กิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่คือหอแรงบันดาลใจ
นิทัศกาลที่รวบรวมพระราชประวัติ
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

แนวคิดและหลักการทรงงาน
รวมทั้งโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
กว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ
แสดงถึงพระราชวิริยอุตสาหะ
ทรงมุ่งมั่นพัฒนาความเป็นอยู่ของคนไทย
มุ่งหวังให้ผู้เข้าชมนั้นเกิดแรงบันดาลใจ
ยึดมั่นความคิดดีทำดีในการดำเนินชีวิต
เดินกันไปต่อที่สวนแม่ฟ้าหลวง
สมเด็จย่าทรงเปลี่ยนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่

อดีตศูนย์กลางการค้าฝิ่นแห่งนี้
ให้เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนับร้อยสายพันธุ์
จุดเริ่มต้นของการสร้างอาชีพให้คนในชุมชน
ด้วยการพัฒนาฝีมือทางการเกษตร
ปลูกพืชผักปลอดสารพิษส่งจำหน่าย
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน

พลาดไม่ได้กับเมนูอาหารท้องถิ่นของครัวตำหนัก

และไส้อัวที่หอมเครื่องเทศ

ทุกเมนูรังสรรค์จากความตั้งใจ
ของคุณป้าเครือวันกาบุญกรรม

อดีตต้นเครื่องของสมเด็จย่า
เรียกได้ว่าใครมาทานแล้วต่างต้องติดใจในรสชาติ
และอยากจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ

เราก็ต้องออกไปหากิจกรรมย่อยอาหารกันต่อ
สะพานเดินเรือนยอดไม้ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตร

เรียนรู้พืชพันไม้และสูตรอากาศที่บริสุทธิ์
ส่วนใครที่ชอบกิจกรรมตื่นเต้นท้าทาย
ก็ต้องไม่พลาดกับการขับรถฟอร์มูล่าดอยแบบนี้เจ้า
เทศกาลสีสันแห่งดอยตุง
เป็นเทศกาลแห่งความสุขของชาวบ้านดอยตุงและนักท่องเที่ยว
ที่เปิดโอกาสให้ชุมชนดอยตุงสามารถพัฒนา
และต่อยอดผลผลิตในพื้นที่และภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพ
สืบสารพระราชปนิษฐานของสมเด็จย่า
ที่ต้องการให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี
และอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสเทศกาลแห่งรอยยิ้ม
ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่นของชุมชน
ที่อบอวนไปด้วยความสุขบนถนนคนเดินสายวัฒนธรรม
ที่สูงที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้
ภายใต้แนวคิดสารต่อต่อยอด
สามารถมาร่วมเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สี่ กันได้
เจิญมาแอ่วกันตี้เจียงไฮ้นักๆเด้อเจ้า
นันทพรธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานเจ้า
พักกันสักครู่ไหมช่วงหน้าของกิน
รออยู่เพียบอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ